คุณผู้ชมทีนี้มาดูพฤติกรรมของโจรแสบกันหน่อยค่ะ
คนที่เขาประกอบอาชีพสุจริตสัมมาอาชีวะเนี่ยนะ
แล้วเขาหาเช้ากินค่ำนะเขามาเจอแบบนี้เขาบอกว่าเซ็งมากเลย
แม่ค้าขายหมูปิ้งค่ะโดนโจรแสบขโมยถังแก๊สไป
แล้วถังแก๊สต้องใช้ประกอบอาชีพ
คุณดูนะกล้องวงจรปิดจับภาพได้วงกลมนั่นแหละค่ะ
ที่ที่ฉันต้องใช้คำว่าโจรแสบเนี่ยนะคะมีคำคุณศัพท์ว่าแสบ
เพราะอะไรพฤติกรรมมันแสบมากคุณแกล้งเข้ามาทำทีเหมือน
เออเออทักคนในบ้านแต่จริงคนในบ้านไม่มีนะ

เพราะจะทำให้เพื่อนข้างบ้านไม่ผิดสังเกตไง นึกออกไหมคะมันแสบมาก เนียนมากแล้วเนียน เล่นละคร

มากนะคะเพราะคนข้างบ้านบอกว่าเอ้าก็รู้นึกว่ารู้จักกันกับเจ้าของบ้านที่ตกเป็นเหยื่อเปล่าเลยไม่ได้รู้จักนะคะ นี่เป็นภาพเมื่อสักครู่แหละค่ะคุณผู้ชมโจรแสบนะคะ ครับ
ขี่รถพร้อมกับถังแก๊สหลบหนีไปอย่างลอยนวลแต่ตำรวจบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะ
คือโจรเนี่ยมันเข้าไปก่อเหตุที่อาคารพาณิชย์หลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สองตำบลสามเรือน
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะผู้เสียหายก็คือคุณผู้หญิงท่านนี้
คุณขวัญฟ้าปันพรมคุณขวัญฟ้าเล่าบอกว่าเธอมีอาชีพขายหมูปิ้ง
เช่าอาคารพาณิชย์หลังดังกล่าวเนี่ยพักอาศัยช่วงค่ำคืน สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะกำลังจะทำกับข้าว กำลังจะทำกับข้าวก็ต้องใช้เตาแก๊สถูกไหม
หาเตาแก๊สปิ๊กนิกหาไปหามาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ
เตาแก๊สปิ๊กนิกพร้อมหัวเตาเนี่ยมันหายไป คุณขวัญฟ้าบอกว่าเดินหากันทั้งบ้านแหละค่ะ
เดินหาทั้งบ้านคำถามคือเตาแก๊สปิกนิกพร้อมกับหัวเตามันมีขาเดินได้เหรอถูกไหม
นะเดินหาทั้งบ้านแบบนี้นะคะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ไปดูที่รถเข็นขายหมูปิ้งตรงไหนมันก็ไม่มี
สุดท้ายคุณขวัญฟ้าตัดสินใจไปถามเพื่อนบ้านเลยเพื่อนบ้านบอกว่า
เอ้าก็เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้าน
เพราะคนร้ายโจรแสบรายนี้ค่ะทำทีเดินเข้าไปพร้อมกับส่งเสียงทักทาย
เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าคิดว่ารู้จักกัน
แต่จริงแล้วไม่ได้รู้จักกันค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าก็คิดว่ามีคนอยู่ในบ้านก็เห็นมันทักทาย

คุณขวัญฟ้าบอกว่าเปิดประตูบานเล็กเอาไว้ที่บ้าน
แล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวไม่ถึงสิบนาที

นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เปิดช่องให้กับโจรนะคะ
คุณขวัญฟ้าเธอเปิดประตูบานเล็กเอาไว้แล้วออกไปซื้อกับข้าวไม่ถึงสิบนาที
กลับมาอีกทีคนร้ายฉวยโอกาสเอาเตาแก๊สปิ๊กนิกไปแล้วนะคะ
พอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้าน
ก็พบว่าคนร้ายเป็นชายสวมหมวกกันน็อกขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
จอดที่หน้าบ้านแล้วก็ถอดหมวกกันน็อกค่ะเดินเข้ามาทำเนียน
สวัสดีเหมือนคนรู้จักกันและเหมือนกับว่ามีคนอยู่ในบ้าน
ก่อนที่จะหยิบถังแก๊สวางที่ตรงนั้นแหละค่ะ
ตรงกลางรถจักรยานยนต์ขับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทางสี่แยกอุทัย
เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือใช้เวลาในการก่อเหตุสองนาทีเท่านั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยที่ผู้เสียหายอยากได้คืออยากได้ถังแก๊สคืนนะคะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าถังแก๊สเนี่ยราคาไม่แพงแต่มันคือสิ่งที่เขาต้องไปประกอบอาชีพไงนะฮะ